โอ้พยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายเลยครับ
ยอดโพสต์ทิ้งด้วยหมัดซ้าย
เป้าหมายนั้นอยู่ที่บริเวณลำตัวของอนันตศักดิ์แล้ว

โอ้เรียบร้อยหรือเปล่าครับ

มาดูครับนี่ครับสวนด้วยศอกขวาก่อนแล้วครับอนันตศักดิ์
ยอดอาวุธปักด้วยโอ้ยปักด้วยศอกซ้ายเต็มๆเลยครับ
อืม
นี่ครับพยายามจะสวนด้วยศอกขวาก่อนครับ
แล้วนี่ครับงัดขึ้นเลยครับศอกซ้ายของยอดพลครับ
โดนก็ตรงกระโดงคางพอดีเลยครับ